มาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะคุณผู้ชม

ขับรถยนต์นะ แล้วโดนตำรวจเนี่ยออกใบสั่ง อ่าฮะ
ข้อหาคืออะไรรู้ไหม ไม่สวมหมวกกันน็อก อะไรฮะ
แต่เธองงสิฮะเพราะเธอไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์

ฉันขับรถเก๋งฉันก็คาดเข็มขัดนิรภัยนะ

เพจนี้คนเขาติดตามเยอะอยู่นะแปดแสนกว่าคนนะคะ

ใบสั่งนี้ส่งไปที่บ้านของผู้หญิงคนหนึ่งที่ลำพูนค่ะ

ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวก
ที่จัดทำขึ้นโดยเฉพาะเพื่อป้องกันอันตรายในขณะขับขี่
ภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือไม่สวมหมวกกันน็อกนี่แหละค่ะ
แต่ทีนี้ในใบสั่งมันลงประเภทรถที่ทำความผิด
เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่ง
ผู้หญิงก็เลยงงค่ะว่าเอ๊ะยังไงล่ะ
ก็รถที่ฉันขับเนี่ยมันก็เป็นรถเก๋งเป็นรถยนต์
แต่ทำไมโดนใบสั่งไม่สวมหมวกกันน็อก
ให้ไปจ่ายตังค่าปรับสี่ร้อยบาท
แล้วสถานที่ที่กระทำผิดเนี่ยนะคะ
ก็คือถนนสนามบินเชียงใหม่

เนี่ยเธอบอกว่างงมากอะจะทำยังไงดีอะ
ที่เชียงใหม่แล้วฉันอยู่ลำพูน
แล้วฉันต้องไปจ่ายค่าปรับไหมหรือยังไง

ชาวเน็ตเขาก็แนะนำบอกว่าผู้หญิงคนนี้

เขาก็แนะนำค่ะบอกแบบนี้เลยบอกว่า
ถ้าเจอแบบนี้ต้องไปแจ้งความ
ดำเนินคดีอาญากับตำรวจที่เซ็นใบสั่งคนนั้นน่ะ
ตามมาตรา สองหกเจ็ด ในข้อหาจดแจ้งข้อความ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น

ข้อหาใช้ดุลยพินิษฐ์ไม่เป็นธรรม
รวมถึงถ้าเกิดว่าไปจ่ายค่าปรับแล้ว
ทั้งตำรวจทั้งคนเซ็นใบเสร็จค่าปรับ
ผิดด้วยนะจ๊ะผิดมาตรา
ข้อหาก็คือเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบ
เพราะว่าได้รับส่วนแบ่งค่าปรับอันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เออ เรื่องแบบนี้ใบสั่งแปลกๆก็มีมาให้ได้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะ
อย่างเมื่อก่อนที่บอกว่าแซงทับเส้นทึบใช่ไหม